ขับหนีขับหนีดิฉันนึกถึงข่าวนะคุณจำได้ไหม

ตำรวจตำรวจไปขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนท้ายล็อกคอ
จำได้ตำรวจซ้อนคอเขาแล้วเป๋ไปเป๋มาอย่างนี้

ทีนี้คุณล่าสุดเมื่อคืนนี้ค่ะ

เพราะว่าผู้สื่อข่าวถามว่าเห็นคลิปตัวเองไหม

เขาบอกเห็นครับแต่เห็นแล้วยังไงต่อเดี๋ยวฟังเขา
ใช่ค่ะเนี่ยผู้ชายคนนี้คือนายอิสเรศ
ผ่องใสอายุสามสิบสองปีเขาเป็นผู้ต้องหาคดียาเสพติดนะ
โดนตำรวจสพประตูน้ำจุลาลงกรเนี่ยจับจับได้เมื่อคืนค่ะ
ที่ซอยสุขุมวิทย์หกสิบห้าเอาตัวมาสอบแหละ
พร้อมของกลางของกลางคือยาบ้าร้อยหนึ่งเม็ดนะคะ

มีมอเตอร์ไซค์มีเสื้อผ้าที่ใส่ในวันก่อเหตุ
ซึ่งเหตุการณ์นี้ตอนที่ตอนที่เกิดเหตุ
คือเขาบอกว่าทิ้งยาเสพติดใช่ไหมแหกด่านแล้วขี่รถหลบหนี

ถึงแม้ว่าตอนแรกเนี่ยมันมีข้อมูลว่าเป็นทะเบียนปลอมใช่ไหม
สุดท้ายตำรวจไปแกะรอยได้
แล้วก็มีการไปสืบได้ว่ารู้ว่าอิสเรศคนนี้
ยืมรถไปใช้ตั้งแต่ ยี่สิบหก กรกฎา
แล้วไปหลบอยู่ตรงซอยสุขุมวิทย์จนถูกจับ

เขาก็เล่าให้ฟังว่าวันนั้นเขาไปรับยาบ้าที่บ้านเพื่อน
พอขากลับมาเจอด่านตรวจ
ทีนี้พอถูกตรวจค้นก็เลยตัดสินใจเอายาบ้าทิ้งเลย
แล้ววัดดวงตอนนั้นถึงแม้ว่าตำรวจจะกระโดดขึ้นมามาล็อกคอเขาก็ตาม
แล้วตอนนั้นเขาคิดอย่างเดียวว่ายังถูกจับไม่ได้
ยังไงก็ต้องมาหาลูกก่อนหนีหนีสุดชีวิต
แล้วตอนมาเห็นข่าวตัวเองเขารู้สึกยังไงเดี๋ยวลองฟังเขาพูดนะ
หนีเร็วหนี แล้วตอนนั้นวินาทีนั้นเราคิดไงถึงขับรถหนีเลย ก็เห็นตำรวจนั่งอยู่คนยืนอยู่คนเดียว เลยวัดเลย วัดวัดดวง แล้วตอนที่

ว่าตัวเองจะดังใช่ไหม ไม่คิดหรอก
เรื่องนี้ อะไร

อันนี้มันเป็นเหตุใหญ่นะ ถามมาเห็นคลิปตัวเองไหมมันก็ตลกครับ ใช่

คิดยังไงตอนที่ตำรวจกระโดดเกาะหลังก็ไม่คิดยังไงครับ
เนี่ยค่ะตำรวจก็ดำเนินคดีข้อหายาเสพติดนะคะ
มียาเสพติดไว้ในครอบครองเพื่อการค้าแล้วก็ต่อสู้
แล้วก็ขัดขวางเจ้าพนักงานก็ต้องโดนดำเนินคดีตามระเบียบนะคะ

ยาบ้าที่ตำรวจตรวจพบตรวจพบภายหลังก็คือร้อยกว่าเมตรเลย
เออนะครับคุณผู้ชมฮะไปดูเหตุ